ท่านผู้ชมครับมาถึงข่าวนี้ที่ผู้ชายหลายคนบอกอยากจะนั่งดูพร้อมกับเมียเหลือเกิน
ใจเย็นมันอาจจะไม่ใช่สูตรสำเร็จของทุกบ้าน
บางบ้านอาจจะบ้านแตกได้ หรือคุณเขียนมาสอนว่ายังไง
ก็ความสุขของใครมันคนละแบบอะพี่อุ๋ยบ้านใครบ้านมันเนอะแล้วแต่ความสุขของเขา
มุทรปราการ ผู้หญิงคนนี้เธอบอกเธอขอประกาศหาเมียน้อยภรรยาน้อยให้กับสามีขอหาสามคนด้วยนะ ค่ะ
ประกาศได้แค่วันเดียวฮะ
ตอนนี้มีคนสมัครเรียบร้อยได้แล้วปิดรับสมัครแล้วนะครับ ค่ะ
ดูที่มาก่อนดูจุดเริ่มต้นก่อนครับ
รับสมัครเมียน้อยให้ผัวนะคะสามคน แต่อันดับแรกก็คือดิฉันต้องการที่เป็นจะเป็นเสมียนนะสองคนค่ะ เป็นเสมียนนะคะ เป็นพนักงานในออฟฟิศสองคน แล้วก็หนึ่งคือแม่บ้านอีกหนึ่งคน แม่บ้านอาจจะได้เงินเยอะนะคะ อาจจะได้เงินเยอะกว่าเพื่อน อาจจะได้เงินเยอะกว่าเพื่อน แม่บ้านดูแลแค่ดิฉันกับสามีค่ะ สองคนนะคะ อะแล้วก็ลูกดิฉันด้วยค่ะลูกดิฉันด้วยเออหนึ่งคนค่ะ นี่เธอ

ดูแลเธอดูแลสามีดูแลลูกด้วย คือเธอ
เธอมีเหตุผลนะเพราะว่าตัวเธอเนี่ย
มีปัญหาสุขภาพป่วยซึมเศร้าต้องกินยานอนหลับตลอดดูแลสามีได้ไม่เต็มที่ โดยเฉพาะเรื่อง ค่ะ

มีภรรยาเรื่องของผู้หญิงเรื่องของบนเตียงอะไรประมาณอย่างเนี้ยก็เลยอยาก

แบ่งเบาภาระอะไรประมาณอย่างนี้
นี่ฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะ มีคนมาสมัครแล้วนะ
และ เธอบอกได้แล้วถูกใจแล้วหนึ่งคน ปิดเลยบอกเอาคนเดียว
พอ คนนี้แม่มันเหมือนตัวเธอ
ทุกอย่างใช่ ถูกใจเมียใช่ไหม แต่ไม่ ถูกใจมาก ค่ะ
รู้ถูกใจผัวหรือเปล่าไหนทีแรกบอกจะรับสาม นี่คนเดียวปิด
เลยเธอบอกโอ้โหนิสัยใจคอทุกสิ่งทุกอย่างมัน
เหมือนกันหมดแม้คุณสมบัติจะไม่เป๊ะเป๊ะ
ทุกอย่างแต่ชอบมาก ลองดูตรงนี้หน่อย
นะฮะ การศึกษาก็ดี ความรู้ก็ดี ทุกอย่างฐานะก็ดี ดีหมดค่ะ แต่

ลาเมาแล้วเหมือนเมียเกินไป

ก๊อปปี้เมียปวดหัว
ปวดหัวเขาไม่เอา ไม่ผ่าน ปวดหัวปวดหัว
ก็มี
ใช่เขาไม่เอาเขาปวดหัว เมีย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเขาไม่เมีย ก๊อปปี้เมีย
เหมือนเมียกันไปอันนี้ต้องลงใหม่นะว่าถ้าเกิดเหมือนเมียไม่

แต่แต่ผมยังไม่ได้พิสูจน์เลย
นะว่าเหมือนเมียจริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์ คุณพี่
บอกมันเหมือนบางเรื่อง แต่บางเรื่องก็ยังไม่ได้พิสูจน์ แม่
ท่าทางฝ่ายภรรยาหลวงประธานบริษัทจะมีความสุขที่สุดเลยนะเนี่ย
ดูคลื้นเครงเหลือเกิน นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่
คือคุณ
นัทธพัฒน์ทีมานะฮะอายุสี่สิบสี่
ปีนะครับภรรยาหลวงนะที่โพสต์เนี่ยฮะอันนี้อันนี้โพ
สต์ล่าสุดนะอีกคนนึงก็เป็นผู้ที่มาใหม่ ที่ยื่นใบ
สมัครแล้วก็ผ่านคุณสมบัติเข้ามานะครับ แม่แล้วงานเลี้ยง
เขาก็สามวันนี้ คือล่าสุดเราก็เลยไปคุยด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่บ้านนี่เขาอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
เป็นบริษัทรถเครนนะฮะ ทางฝั่งภรรยาเนี่ยยืนยันว่า รับ ภรรยาน้อยเพิ่มมาแล้วจริงๆหนึ่งคน เยอะมาก ค่ะ แต่ว่ารับ
ความจริงเนี่ยที่บอกว่ารับสามใช่ไหม มีคนสมัครเข้ามาสองแต่พิจารณาแล้วรับคนเดียว
เพราะถูกใจอยู่คนเดียวคนที่เมื่อสักครู่นี้ในคลิปนั่นแหละ
คุณสมบัติ อาจจะไม่ ตรง ทุกอย่าง อะไรเพิ่ม เติม
ไปติดเรื่องเคยแต่งงานแล้วก็มีลูกติดแต่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหา
เขาบอกเขาเขาบอกเขานอนคุยกันแล้วนะสามคนนะ
คนผัวเมียเขานอนคุยกันเรียบร้อยเมื่อคืนที่ผ่านมา
ยืนยันว่าคนนี้คือคนที่ใช่เป็นเรื่องจริง
รับมาช่วยดูแลกันในบ้านจริงไม่ได้อัดคลิปเล่นไม่ได้สร้างคอนเทนต์
ไม่ได้แกล้งหยอกผัวเล่นแต่อย่างใด นี่เห็นไหมนี่ว่าโอ้โหนี่มี มีหอมโชว์แล้วนะ
เมื่อคืนคุณพี่เขาบอกเขายังไม่ได้พิสูจน์
วันนี้นักข่าวไปหานี่มีหอมโชว์แล้ว เมื่อคืนนี้เขาก็นอนอยู่นี่ เรียบร้อย ก็เพิ่งกลับไปตอนเที่ยง
ไม่มันคนละอย่างกันเลยอะ คือคือเอ่อเรื่อง ที่เราวางไว้มันคนมันมันไม่
ที่เราวางไว้อะค่ะแต่ว่ามันมันโอเคไง ก็แน่นอนแล้วฮะมันก็มีคำถามตามมา

จริยธรรมอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมสังคมไทยมันเหมาะไม่เหมาะอย่างไรอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ทางสามีภรรยาคู่นี้เขายืนยันว่ามันก็เป็นเรื่องของแต่ละครอบครัว
ที่เขาจะอยู่กันแบบไหนอะไรยังไงนานาจิตตังค์นะ
แต่ทางฝั่งของภรรยาของคุณพี่คนนี้นะของบ้านนี้เธอบอกเธอมีเหตุผลของเธอ
เพราะเธอไม่สามารถดูแลสามีได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากเรื่องของสุขภาพร่างกาย
ก็เลยจำเป็นต้องหาผู้ที่มาช่วยดูแลสามี จะได้สร้างความสุขในบ้านประมาณอย่างนั้น
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วฮะ คืออย่าไปลอกเลียนแบบ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าจะเป็นสูตรสำเร็จทุกบ้านนะ ใช่ค่ะ
บางบ้านเนี่ย เมียไม่พูดแล้วดูข่าวนี้แล้วไปเกริ่นกับเมียเนี่ย
หัวแตกขึ้นมานี่ไม่รับผิดชอบด้วยนะ
ค่ะก็ความสุขใครความสุขมันแตกต่างกันแต่ละครอบครัวนะคะ